บรรยากาศการลงพื้นที่จังหวัดพิศนุโลกของนายมนตรีแล้วก็คอรมอนะครับ

พรุ่งนี้จะมีประชุมคอรมอสัญจรที่สุโขทัย

บรรยากาศก็มีสีสันเยอะทีเดียว

หลายเรื่องน่ารักมาก

ค่ะ นายกหล่อจังเลยค่ะ หล่อท่านนายก ตัวจริงหล่อตัวจริงหล่อมากค่ะ ตัวจริงหล่อมากค่ะ นี่ ตัวจริงหล่อมากค่ะท่านนายก
นายกก็บอกอย่าดูที่ความหล่อเลยดูที่การทำงานดีกว่า

เอกประยุทธ์จันโอชาก็ได้พบปะกับประชาชนที่มาต้อนรับอย่างเป็นกันเองนะครับ

หลังจากนั้นก็เดินทางเข้ากราบศักระพระพุทธชินราช
พระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองของพิศนุโลก

ท่านที่ได้เจอท่านนายกตัวจริงก็บอกโอ้โหตัวจริงหล่อมาก
นายกก็บอกดูที่ผลงาน

หลังจากนั้นพลเอกประยุทธ์และคณะเดินทางไปเยี่ยมชมการทำงานของบริษัทประชารัฐรักสามัคคีพิษณุโลก
ไปดูการขับเคลื่อนเศรษฐกิจชุมชน
ในพื้นที่หมู่หนึ่งบ้านวังส้มซ่า
จุดนี้นายกได้ทดลองใช้บริการนวดสปาด้วยนะครับ
เป็นการนวดสปาของหมอนวดสปาของหมู่บ้าน
โดยเฉพาะระดับผู้บริหารที่มักจะมีปัญหาเมื่อยล้าจากการนั่งทำงานนานเนี่ย
อันนี้ก็จะมาคลายเส้นกันได้นะฮะ

เป็นพันธุ์เมืองราคาตัวนึงนี่หลักแสนนะคุณเขียนมาสอน
นี่เห็นไหมสวยจริงนะครับ
นายกก็ขออุ้มไก่นะฮะแต่ว่าเจ้าไก่ไม่เป็นใจมันดิ้น

ท่านก็เลยสนทนากับไก่แทนฮะ

ก็เป็นพันธั้งเดิมมีชื่อเสียงของจังหวัดพิศนุโลกนะคะ
ก็ขึ้นชื่อเรื่องของความซื่อสัตว์

ชาวบ้านก็นำมาโชว์สามตัว

แต่ท่านนายกให้สองหมื่นห้านี่
บอกว่าที่เหลือก็เป็นขวัญถุงให้ชาวบ้านไปแล้วกัน

แต่ท่านบอกว่าที่ซื้อมาเพิ่มเดี๋ยวให้กับคนที่ท่านรักท่านสนิท
พลเอกชัดชัยสาริกัญญะค่ะ

ก็เนี่ยค่ะครั้งนี้ท่านไม่ดุใครเลยนะคะ

ไปดูทะเบียนรถท่านนายกมานะสิ

นี่ทะเบียนรถท่านนายกที่ไปเลยนะ

เดินทางไปถึงจังหวัดสุโขทัยเรียบร้อยแล้วนะครับ

เพราะว่าพรุ่งนี้จะมีประชุมคอรมอสัญจร
ส่งท้ายปีที่จังหวัดสุโขทัยนะครับ

พรุ่งนี้คงได้ประชุมกันอย่างชื่นมืดนะครับ